คุณผู้ชมคะเจ็ดโมงสี่สิบห้าเช้าวันนี้นะคะ
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าว
ที่เราก็รู้จักกันดีนะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษ
กรุงเทพมหานครแล้วนะคะโดยเป็นการพักโทษด้วยเหตุพิเศษ
เพราะว่าเป็นผู้ประพฤติตัวอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็ช่วยงานกรมราชธรรมมาตลอดนะคะ
แต่ว่าในการปล่อยตัวครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าโทษหมดไปแล้วนะ
มันยังมีโทษเหลืออยู่แต่ก็คือเหมือนเป็นการกักตัวอยู่ที่
กรุงเทพและปริมณฑลโดยมีการสวมกำไรที่จะเป็นการกำไรติดตามตัวได้นะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนช่วงที่คุณสรยุทธ์ออกจากเรือนจำหน่อยค่ะ
นี่คือกำไรข้อเท้ากำไร อี เอ็ม นะคะ ค่ะ
นี่ค่ะเนี่ยพอคุณสรยุทธ์ออกมาเนี่ยนะโอ้โหนักข่าวเนาะ
รอกันเต็มอยู่แล้วแต่ว่ามีคนมารอรับเป็นคนใกล้ชิด
เป็นคนในครอบครัวเยอะมากนี่นี่คุณตันเมื่อสักครู่นี้นะที่เห็นคุณตัน
แล้วก็มีคุณไบร์ทพิชยธรรมจันพุทธนะคะ
คุณหมวยอริสรากำทรเจริญคุณตันพาสกรณฑี
คุณอุดมแต้พาณิชย์พี่โน๊ตอุดมนะนายเจริญพรอ่อนละไม้
ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าบอกกุฏิอารามบอยคือเห็นเลย

แม่บ้านเอ่ยช่างแต่งหน้าช่องสามเอ่ย

รวมถึงนี่ค่ะเพื่อนสนิท

ไม่ได้มามือเปล่านะเอาพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อโสธรมามอบให้ด้วย
บอกว่าออกมาจากเรือนจำก็ต้องเอาธรรมะนำทาง

จริงก่อนปล่อยตัวก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็เข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติ
เพราะว่าเหลือโทษอีกสองปีหกเดือนสิบสี่วัน
พ้นโทษจริงคือ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
โดยที่ผ่านมาเนี่ยคุณสรยุทธ์ติดคุกมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสามนะคะ
เคยได้รับอภัยโทษมาสองครั้ง

ทางกระทรวงยุติธรรมก็ขอให้
คุณสรยุทธ์มาจัดรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำ

ก็ทำให้ได้รับพิจารณาปรับชั้นโทษอีก
วันนี้เจ้าตัวแถลงข่าวเปิดใจด้วยนะคะ

ดีใจที่มีวันนี้เพราะจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง

จะกลับไปไหว้แม่ก่อนครับ ผมจะไปไหว้ลูกแม่ผม

หลับตอนสามทุ่มครึ่ง
ตื่นตอนตีสาม แต่หลังตื่นก็ไม่ได้ ไม่ได้หลับอีก
ก็ตื่นแล้วก็เลยเอาหนังสือ กำลังภายในมาอ่าน
ก็อ่าน ยิ้มเยอะยุทธจักร กระบี่เยอะยุทธจักร
อ่านเพื่อให้ค่าเวลาไปในตอนแรก นะครับก็โอเคครับ
พอวันจะได้รับอิสรภาพเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องตื่นเต้น
ชีวิตของความทุกข์ทรมานเนี่ย มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
พอเราเข้ามาทางกายเนี่ยสุดท้ายผมปรับตัวได้
เหลือแต่ทางใจอย่างที่ผมบอกไป
เราจะคุยกันเลยนะว่าในคุกเนี่ย ยุทธสบายดีไหมครับ
อย่าถามกันคำนี้สบายดีห้ามไม่มีใครติดคุกก็สบายดีหรอก
มันมีแต่พออยู่ได้

ทุกวันเนี่ยผมต้องเข้าไปในห้องขังเนี่ย
บ่ายสามโมงกว่านะครับ
แล้วอยู่ในนั้นเนี่ยถึงหกโมงครึ่งนะ
เพราะช่วงหน้าหนาวก็สว่างช้า

เพราะฉะนั้นก็แต่พออยู่ไป
มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้นะ
แล้วเขาก็จะปรับตัวได้นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคิดถึงเสียง

ใช่ลีลาท่าทางน้ำเสียง

ก็คืออย่างที่คุณสรยุทธ์บอก
สิ่งแรกที่อยากจะทำกลับไปที่บ้านก็คือ

ทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้คุณสรยุทธ์เยอะมาก

มีการให้สัมภาษณ์เรื่องนี้หรือว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไง รอดูรอ ดู ใช่ ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดู